เหตุการณ์ที่เราจะอ่านต่อไปนี้ก็เป็นอีกหนึ่งเหตุการณ์นะฮะที่มันเกิดขึ้นไปแล้วแล้วยังตามจับผู้ก่อเหตุไม่ได้
พนักงานหนุ่มเป็นพนักงานป่าไม้นะ จะตามไปง้อขอคืนดีคนรัก เขาก็ไปขายหมาล่ากันอยู่กับครอบครัวเขานะฮะ ค่ะ ค่ะ
คนรักไม่ไม่เล่นด้วยคือไม่คืนดีอะฮะโมโหก็เอาปืนกราดยิงใส่ทั้งอดีตคนรักทั้งพี่น้องเขาเนี่ยเสียชีวิตหนึ่งบาดเจ็บไป
ความคืบหน้าเรื่องนี้ครับนายศักดาอินปิ่นปักเป็นพนักงานหน่วยป้องกันรักษาป่าที่สามตำบลหนองบอนอำเภอบ่อไร่จังหวัดตราดเนี่ย
เขาใช้ปืนเก้ามมยิงนางสาวแสงเดือนศรีจตุรพรอายุยี่สิบเจ็ดปีเสียชีวิต
แล้วก็นางสาวแสงจันทร์ศรีจตุรพรอายุสามสิบเอ็ดปีอันนี้เป็นแฟนเขาแหละบาดเจ็บ
คนที่เสียชีวิตเนี่ยเป็นน้องสาวของแฟนเขานะฮะก่อนอ่าหลังจากนั้นเนี่ยก็มีการโดนยิงอีกสองคน
ก็คือนางสาวนัทธกมลสุเมษวันแล้วก็นายสุธิพัฒน์สมสิทาบาดเจ็บ
ทั้งสี่คนเขาเป็นญาติพี่น้องกันนะฮะ
เหตุการณ์มันเกิดขึ้นที่ร้านขายมาล่าในอำเภอเขาสมิงช่วงเย็นของวันที่ ยี่สิบเอ็ด ที่ผ่านมา
ทีนี้บิดาของผู้เสียชีวิตก็คือนายสมควรเนี่ยเดินทางไปรับศพลูกสาว
บำเพ็ญกุศลที่วัดท่ากระท้อนที่อำเภอเขาสมิง
นายสมควรก็บอกว่า ก็มีลูกสาวอยู่สองคนนะฮะก็คือแสงจันทร์กับแสงเดือน
ส่วนคนเจ็บเนี่ยนะฮะก็เป็นลูกแต่ว่าเป็นลูกคนละพ่อกันแต่เป็นแม่เดียวกันนะฮะ
นางสาวแสงเดือนเนี่ยคนที่เสียชีวิตเนี่ยเขามีอาชีพขายหมาล่า
แสงจันทร์ทำงานอยู่คลินิกแห่งหนึ่งแต่พอมีโควิดระบาดก็ตกงาน
ก็กลับมาช่วยน้องสาวขายหมาล่า ส่วนเรื่องที่เกิดขึ้นเนี่ย
คือลูกสาวที่ชื่อแสงจันทร์เนี่ยมีปัญหากับแฟนคือนายศักดา
ตัวเองเนี่ยเป็นพ่อก็จริงนะแต่ไม่รู้เรื่องหรอกมีปัญหาอะไรกันไม่เคยรู้มาก่อน
เพราะไม่เคยเห็นหน้าแฟนของลูกสาวมาก่อนไม่เคยเจอกันนะฮะ
อีกทั้งอยากจะร้องขอความเป็นธรรมให้กับครอบครัวด้วย
ตอนนี้ลูกสาวคนโตคือแสงจันทร์ก็บาดเจ็บสาหัสอาการยังน่าเป็นห่วง
คุณหมอยังต้องรักษาตัวอย่างใกล้ชิดอยู่ที่โรงพยาบาลจุลาลงกรในกรุงเทพ
ลูกสาวคนเล็กก็เสียชีวิตส่วนอีกสองคนเนี่ยที่เป็นลูกคนละแม่กันเนี่ยนะฮะ
ก็คือนัฐกมลกับสุธิพัฒน์ก็บาดเจ็บยังอยู่ที่โรงพยาบาล
แต่สองคนนั้นโดนยิงที่ขาก็ปลอดภัยแล้ว
ความคืบหน้าของคดีเนี่ยพนักงานสอบสวนได้มีการอนุมัติศาลเพื่อออกหมายจับ
นายศักดาแล้วโดนไปสี่ข้อหานะฮะหนึ่งคือฆ่าผู้อื่นโดยเจตนาและไตร่ตรองไว้ก่อน
คือพยายามฆ่าผู้อื่นโดยไตรตรองไว้ก่อน
สี่ยิงปืนในที่สาธารณะโดยไม่ได้รับอนุญาต
ตอนนี้ตำรวจกำลังลงพื้นที่ติดตามตัวนายศักดามาลงโทษตามกฎหมาย

ต้นสังกัดก็ไล่ออกจากงาน

ไม่ได้เป็นพนักงานประจำของทางด้านของป่าไม้
แต่ว่าให้ออกไปเรียบร้อยแล้วนะครับ